คุณผู้ชมครับเราสองคนขออนุญาตย้อนรายงานจากทีมข่าวของเรา
ที่รายงานกันมาตั้งแต่ตีห้ากว่านะครับ
บอกว่าเช้าวันนี้น้ำสูงขึ้นเข้ามาบริเวณโถงหนึ่งแล้วนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกจากพื้นที่ถ้ำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ก็จะเข้าไปอยู่ได้เฉพาะช่วงของปากถ้ำเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็จะมีการประชุมวางแผนกันใหม่ในวันนี้ตอนประมาณแปดโมง

ใช่ค่ะเป็นการประชุมเรื่องของการสูบน้ำ
ส่วนบอกว่าเก้าโมงน่าจะมีผู้ว่ามาแถลงถึงแผนปฏิบัติการช่วงเช้า

รวมถึงฟังรายงานจากผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ใช่นะครับทีมข่าวของเราก็พร้อมรายงานสดมาอีกครั้งแล้วนะครับ
คุณวัชรีดวงสายรายงานสดมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายครับ

คุณผู้ชมคะกว่า แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่ฝนยังคงตกลงมาที่บริเวณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ค่ะ
ทำให้การปฏิบัติภารกิจในการค้นหาทั้ง สิบสาม นักเตะเนี่ยยังต้องยุติอยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะด้านบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะหลายคน
ที่จะต้องเตรียมมาปฏิบัติภารกิจร่วมกับทั้งตำรวจแล้วก็ทหารนะคะ
ซึ่งบริเวณด้านข้างของของดิฉันตรงนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมไปลาดตระเวนบริเวณเชิงเขานะคะ
เพื่อหาจุดที่จะสามารถนำเด็กออกมาได้นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะนอกจากจะมีทีมอาสาตำรวจทหารแล้วนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาค่ะ
ก็ได้เดินทางมาที่พื้นที่ตั้งแต่ตอนเช้าด้วยนะคะ
โดยได้เดินทางมา ขอเสื้อผ้าค่ะจากญาติผู้เสียหายนะคะ
เพื่อให้สุนัขดมกลิ่นค้นหาค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็บอกว่าได้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นายค่ะ
ปูพรมจัดชุดลาดตระเวนเพื่อสำรวจช่องทางหรือโพรงที่จะสามารถเข้าไปบริเวณทางฝั่งขวาของถ้ำ
ซึ่งก็เป็นชุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้ด้วยนะคะ
จากหลายวันที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ระดมกำลังค้นหา
ในช่วงฝั่งซ้ายแต่ก็ยังไม่พบจึงต้องลองทุกวิถีทางค่ะ
อุปสรรคของการปฏิบัติภารกิจนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
นั่นก็คือสภาพอากาศนั่นเองค่ะ
ที่มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ

ทำให้ตอนนี้ค่ะน้ำเนี่ยนะคะได้ท่วมที่บริเวณโถงชั้นสองค่ะ
แล้วก็ทะลักออกมาจนถึงบริเวณปากถ้ำแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ใช้บริเวณปากถ้ำเป็นจุดพัก
ก็จะต้องขนย้ายออกมานะคะ
เพื่อที่จะมา อยู่ตรงบริเวณปากถ้ำชั่วคราวค่ะ
แล้วก็ต้องยุติการสูบน้ำชั่วคราวด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้เนี่ยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิรชัยเนี่ย
ก็ได้มาลงพื้นที่ด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ
ก็ได้นำเสื้อผ้าของเด็กค่ะไปให้สุนัขดมกลิ่น
แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับญาติญาติค่ะ
บอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้ฝนตกค่ะ
ถึงจะเข้าไปในถ้ำได้หรือไม่ได้
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องรอมีการปรับแผนกันตอนตอนเก้าโมง
แต่ว่าสิ่งที่ทำตอนนี้เนี่ยคือจะต้องออกไปสำรวจค่ะ
ใช้ชุดลาดตระเวนค่ะไปสำรวจหาช่องทางหรือโพรงค่ะ
ที่จะเข้าไปทางช่องฝั่งขวาของถ้ำ
อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราสำรวจแค่ในช่องซ้าย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องสำรวจช่องขวาด้วยค่ะ
เพื่อให้ครบทุกวิถีทางแล้วก็ให้รอบถ้ำด้วยรอบเขาด้วยนะคะ
ส่วนหน่วยซีลวันนี้ค่ะก็ยังคงใช้เจ้าหน้าที่เท่ากับเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในถ้ำเนี่ยจะต้องรอให้น้ำเนี่ย
สูบน้ำออกให้หมดก่อนถึงจะดำเนินการต่อได้
แต่ว่าการสูบน้ำวันนี้เนี่ยจะได้สูบออกหรือเปล่า
หรือว่าจะระบายน้ำยังไงจะพร่องน้ำยังไง
ก็จะต้องรอการประชุมวันนี้อีกครั้งหนึ่งตอนประมาณเก้าโมงค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะบรรยากาศที่บริเวณถ้ำหลวงค่ะ
ก็เริ่มมีทั้งเจ้าหน้าที่มีญาติ
รวมถึงมี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ทยอยมาที่บริเวณทั้งที่
เต็นท์กองอำนวยการเพื่ออำนวยความสะดวกทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของยา
แล้วก็เสื้อฝนรองเท้าบูทนะคะให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็อาสาที่ได้มาช่วยปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะ

ก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะ
แล้วก็จะเสนอข่าวในทุกช่วงข่าว
ให้คุณผู้ชมได้อัปเดตเรื่องราวปฏิบัติภารกิจนี้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
นี่แหละครับคุณวัชรีก็ลากยาวมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะครับ

วันนี้ยังคงต้องมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแบบนาทีต่อนาที
เพราะว่าฝนก็ยังตกโปรยปลายอยู่บ้าง
น้ำบนผืนป่าก็ยังมีอยู่นะครับ

น้ำในถ้ำก็เอ่อท่วมขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงเก้าโมงนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมเพื่อปรับแผน
รองพบตรบอกเพราะว่าปัจจัยอย่างที่คุณสืบสกุลบอกมานี่แหละ
มันส่งผลให้การวางแผนการทำงานวันนี้มันอาจจะไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
ใช่เครื่องสูบน้ำเมื่อคืนก็ต้องหยุดชะงักไป
เพราะว่ากลัวเรื่องของไฟฟ้าด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะถ้าทีมข่าวของเราจะมีรายงานความคืบหน้าให้